เป็นเรื่องดีเรื่องของงานบุญนะคะ
ซึ่งผู้บริหารเครือไทยรัฐร่วมเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่า

ที่วัดหัวรังหมู่สี่ ตำบลดอนเจดี อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี
นางสาวยิ่งลักษณ์วัชรพล ผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
นายวัชระวัชรพลผู้บริหารไทยรัฐทีวี
เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าและเททอง
หล่อพระประธานสมัยเชียงแสน
ขนาดหน้าตัก แปดสิบเก้า นิ้ว สูง สาม เมตรครึ่ง
เพื่อประดิษฐานในอุโบสถซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่
โดยมีพระประหลัดสุพรรณสุพัทโท
เจ้าอาวาสวัดหัวรังเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
มีประชาชนผู้มีจิตศรัทธา
เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากเลยนะคะ

ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคมปีนี้
เดิมวัดหัวรังเป็นที่พักสงฆ์เต็งรางมาก่อน
แล้วก็เปลี่ยนชื่อค่ะมาเป็นวัดหัวรัง

ก็ได้ร่วมกันจัดหาที่เพื่อสร้างวัด
ปัจจุบันมีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่สี่รูป

ตังโส